ท่านผู้ชมครับจนถึงวันนี้เนี่ยทางกองทัพเรือยังคงค้นหากำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยที่อับปางกลางทะเลที่ประจวบคีรีขันธ์ตั้งแต่ สิบแปด ธันวาคมเนี่ยนะฮะ
เหลืออีกห้านายยังไม่เจอนะฮะ โดยที่เจอร่างอยู่กลางทะเลเนี่ยเจอยี่สิบห้านาย
นายรู้แล้วว่าคือใครเหลืออีกหนึ่งนายกำลังรอการพิสูจน์เรื่องของอัตลักษณ์บุคคล
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับที่จังหวัดระยองนะครับมีพิธีพระราชทานเพลิงศพพันจ่าเอกคุณากรจริยศหรือว่าหมอแชมป์นะครับ
เป็นการชาปณะ พิธีพระราชทานเพลิงศพอย่างสมเกียรตินะครับท่ามกลางความอาลัยของครอบครัวนะครับ
เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะครับพลเรือโทสุทินหลายเจริญ
ผู้บริหารฐานทัพเรือสัตหีบเดินทางมาเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ
พันธาเอกคุณากรจริยศหรือหมอแชมป์ กำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางลงกลางทะเล
มีครอบครัว มีบรรดาทหารเรือมีฝ่ายปกครอง รวมถึงตัวแทนจากหน่วยงูดิน
ซึ่งเป็นสมยานามและสัญลักษณ์ของหน่วยพยาบาลทหารเรือชาย
เป็นสังกัดของหมอแชมป์ที่สังกัดอยู่มาร่วมพิธีด้วย
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
มีการอ่านคำสะดุดีต่อความเสียสละของหมอแชมป์ที่ยอมสละแม้ชีวิต
ในการช่วยเหลือเพื่อนทหารด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นความกล้าหาญที่ยากจะหาได้เทียม
การกระทำดังกล่าวจะเป็นเกียรติประวัติของกองทัพเรือที่จะจารึกไว้
และหมายพระราชพิธีจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ตัวแทนครอบครัวของนายทหารผู้กล้าอ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
หลังจากนั้นพลเรือโทสุธินหลายเจริญผู้บริหารฐานทัพเรือสัตหีบได้มอบธงไตรรงค์
เพื่อเกียรติสูงสุดแก่ครอบครัวของหมอแชมป์พร้อมมอบเงินช่วยเหลือจากกองทัพเรือ
และกล่าวแสดงความเสียใจที่กองทัพเรือต้องสูญเสียบุคลากรอันทรงคุณค่าไป
แต่ก็รู้สึกภูมิใจต่อความเสียสละของหมอแชมป์ นับเป็นเกียรติประวัติของกองทัพเรือ
ส่วนความช่วยเหลือกำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพื่อช่วยเหลือตามเกณฑ์ที่ทางกองทัพกำหนดเอาไว้
วันนี้ยังคงอยู่ในอาการโศกเศร้า นั่งกอดทงชาติที่คลุมร่างของลูกชายเอาไว้แน่น
โดยบอกว่าภูมิใจกับลูกชายมากกับความเสียสละแต่ก็ยังทำใจไม่ได้
ยังคิดถึงหมอแชมป์ที่ต้องจากพ่อกับแม่ไปก่อนวัยอันควร
อยากจะบอกลูกชายว่าขอให้ไปอยู่ในพบภูมิที่ดี
ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อกับแม่ อีกไม่นาน เราคงได้เจอกัน
ส่วนการช่วยเหลือกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยที่อับปางกลางทะเลที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ตั้งแต่ สิบแปด ธันวาคมณวันนี้นะครับ สี่ มกราคม สองพัน
มีกำลังพลที่ช่วยเหลือ มาได้เจ็ดสิบหกนายจากทั้งหมดหนึ่งร้อยห้านายตั้งแต่วันเกิดเหตุ
แล้วก็จากการค้นหากำลังพลที่ศูนย์หายไปกลางทะเลเนี่ยเจอร่างทั้งหมดยี่สิบห้านาย
พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลได้ยี่สิบสี่นายเหลือหนึ่งนายรอการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
และยังมีกำลังพลที่ยังศูนย์หายอยู่อีกห้านายนะครับ
โดยล่าสุดกำลังพลหนึ่งนายที่อยู่ระหว่างการพิสูจน์เนี่ย
กำลังรอการพิสูจน์อยู่นะครับว่าจะเป็นกำลังพลนายไหนที่ยังหาไม่เจอนะครับ